คดีการสังหารเสียสุชาติ
บอกว่าที่ต้องรับสารภาพเนี่ย

ไปทำร้ายร่างกายทำให้เขาต้องรับสารภาพนะคะ
เราเดินทางไปพูดคุยกับภรรยาของบังเลาะคนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม

เรื่องที่มันเกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นคดีใหญ่
เป็นคดีดังสำหรับพี่น้องชาวกระบี่
แล้วก็สังคมไทยนะฮะทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์หรือว่าบิ๊กใหม่

ท่านไปกำกับสั่งการดูแลคดีนี้ด้วยตัวท่านเองค่ะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ได้กำชับให้ชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
เร่งรัดติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนี
ตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
หลบหนีสองคนจับกลุ่มได้มาหนึ่งมอบตัวหนึ่งนะคะ
คนที่หลบหนีเนี่ยสองคนก็คือนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิศ
บังฟิศอายุสามสิบเอ็ดปีคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าขบวนการนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงเป็นพี่ชายนะคะชื่อว่ากิบหลี
ชื่อจริงก็คือนายสุรชัยเริงสมุทรอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ส่วนเบาะแสของบังฟิศกับกิบหลีนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะไปกบดานอยู่บนเขาลูกไฟ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนายสุมิตรรักโออายุห้าสิบสองปีนะคะ
กำนันเฉื่อยเป็นกำนันตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก็มีความเป็นไปได้
เพราะว่าที่ผ่านมาบังฟิศกับกิ๊บหลีเนี่ย
ก็จะใช้ชีวิตตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป
มีการขึ้นเขาไปต่อนกล่าสัตว์หาของป่าเป็นประจำ
ซึ่งก็พอจะมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการเดินป่าอยู่บ้าง
เชื่อว่าอาจจะหนีไปกบดานอยู่บนเขา
หรือว่าบนถ้ำบนเขาตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
กำนันเฉื่อยให้ข้อมูลอีกว่าปัจจุบันไม่ค่อยจะมีใคร
ขึ้นไปบนเขาลูกไฟเขานี้นะคะเพราะอะไร
เพราะว่าเขามีลักษณะเป็นหินสูงชัน

ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางจริงนะ

ชาวบ้านเองก็เชื่อเรื่องของอาถรรพ์ด้วยนะคะ
เพราะว่าบางคนขึ้นเขาลูกนี้ไป

คือได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
ทั้งที่บนเขาเนี่ยไม่มีใครเลยค่ะ

ว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจตามไปรวบตัวได้แล้วหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ออกหมายจับไปสามคนก็คือสุริยาหรือว่าบังฟิศ
สุรชัยหรือว่ากิบหลีสุริยันหรือว่าบังหนีนะคะ

ส่วนบังฟิศกับกิ๊บหลีตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
น่าสนใจมีหนึ่งคนเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็คือนายสุวิทย์เริงสมุทรอายุยี่สิบห้าปีหรือว่าบังเลาะเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าบังเลาะเนี่ยเดินทางไปเองเลยนะ

ทีนี้ตำรวจก็ไปเค้นสอบปากคำสำหรับบังเลาะเนี่ยนะคะ
บังเลาะให้ข้อมูลกับตำรวจน่าสนใจ
ตอนนั้นนะณวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
นายสุวิทย์หรือว่าบังเลาะเนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่า
นายสุริยาหรือว่าบังฟิศเป็นคนลงมือยิงนายสุชาติ
จนเสียชีวิตแล้วนำปืนที่เกาะเหตุไปทิ้ง
ไม่ไกลจากจุดพบศพก็คือในน้ำ
ทำให้ตำรวจเนี่ยต้องไปงมหานะคะแล้วก็ไปเจอไปเจอ
ทั้งยังไม่เจอปืนนะคะขออภัยไปเจอมือถือของผู้ตายในน้ำนะคะ
หลังจากนั้นค่ะบังฟิศได้สั่งการให้ตน
ก็คือบังเลาะประสานหารถแบ็คโฮ
ไปขุดหลุมเพื่อฝังศพของนายสุชาติ
จ้างคนขับรถแบ็คโฮลเป็นเงินสองพันบาท
ตอนนั้นบังเลาะไปบอกคนขับรถแบ็คโฮบอกว่า
เอาไปฝังศพวัวที่ตายนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าบังล้อเนี่ยยอมรับสารภาพ
แล้วก็ซัดทอดไปที่บังสันบังฟิศ
แต่ปรากฏว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว

เพราะว่าหลังจากนั้นค่ะจู่เจ้าตัวก็คือบังเลาะเนี่ย
ร้องขอความเป็นธรรมต่อหน้าสื่อมวลชนจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนี้ร้องขอความเป็นธรรมต่อหน้าสื่อมวลชน
อ้างบอกว่าตนเองถูกซ้อมให้ยอมรับสารภาพ

ทีนี้เอาล่ะนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาตกเป็นแพ้รับบาป
เขาถูกตำรวจทำร้ายร่างกายให้รับสารภาพนะคะ

เรื่องที่มันเกิดขึ้นจากปากของบังเลาะ
ทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ
ก็เลยสั่งการให้พนักงานสอบสวนสพอ่าวนางเนี่ย
นำตัวบังเลาะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอย่างละเอียด

ผลการตรวจของแพทย์พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่า บังเลาะเนี่ยให้ข้อมูลที่ผิดพลาด

ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือดูหมินเจ้าพนักงาน
และให้การอันเป็นเท็จนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กใหม่ท่านบอกด้วย
บอกว่าตอนนี้ไม่กังวลเลยกรณีที่นายสุวิทย์รู้ว่า
เลาะไปพูดกับสื่อในลักษณะดังกล่าวถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่ในทางคดีตำรวจต้องยึดพยานหลักฐานเป็นที่ตั้งนะคะ
รวมถึงในบันทึกสำนวนการสอบสวนยังระบุด้วยว่า
บังเลาะเป็นผู้ต้องหาให้การสารภาพโดยไม่ได้ถูกบังคับค่ะ
ทีนี้มาดูฝั่งภรรยาของบังเลาะหน่อยภรรยาของนายสุวิทย์นะคะ
เมื่อวานก่อนค่ะคุณผู้ชมเดินทางไปหาสามีนะคะที่โรงพักนะคะพร้อมกับซื้อแกงเหลือง
ปากใต้เรียกว่าแกงส้มเนี่ยนะคะแกงไก่เครื่องดื่มชูกำลังไปให้สามีด้วย
เล่าให้นักข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่า
อยู่กินกับนายสุวิทย์มากว่าสามปีรู้ดีว่าสามีไม่มีทาง
จะฆ่าใครเป็นอันขาดวันที่เสียสุชาติเสียชีวิตจำได้ไหมคะ
บ่ายโมงลูกยังติดต่อได้หลังจากนั้นบ่ายสองลูกติดต่อไม่ได้
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดแปลว่า
คุณสุชาติเสียชีวิตวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายสุวิทย์บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือวันที่
นายสุชาติเสียชีวิตเนี่ยสามีไปทำงานที่บริษัทกำจัดปลวกแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำตั้งแต่ช่วงเช้า
จนกระทั่งเลิกงานหกโมงเย็นก็กลับบ้านมาเลี้ยงลูกน้อย
วัยแปดเดือนตามปกติ ยืนยันเลยว่า สามีอยู่กับตนเองตลอด
ไม่ได้ออกไปไหนทีนี้ นายสุวิทย์บอกกับภรรยา
บอกว่าเชื่อใจเรานะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำช่วยเราด้วย
แล้วนายสุวิทย์ยังบอกกับภรรยาบอกว่าเราถูกซ้อมให้รับสารภาพ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ความยุติธรรมเขาด้วยค่ะ ได้เจอแล้ว วันนี้ได้เจอหน้าเขายัง คุยอะไรกับสามีบ้างครับ คุยแล้วค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เขาบอกว่า ศาลค่อยประกันตัวแล้ว
ภรรยาของนายสุวิทย์เนี่ยตั้งข้อสังเกตแบบนี้พี่เบิร์ตก๊อฟ
ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าไปดูในทะเบียนบ้านเนี่ย
รายชื่อเนี่ยนะสัมมโนครัวเนี่ย
ชื่อนายสุวิทย์เนี่ยมันไปปรากฏอยู่ที่บ้านบังฟิศ
เขาก็เลยลักษณะคือตำรวจเหมารวมหรือเปล่า
ก็เลยมีการซัดทอดไปว่า
บังเลาะหรือว่านายสุวิทย์เนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับขบวนการฆ่าสังหารเสียสุชาตินะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจบอกว่าทำไปตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพของคุณสุชาติขาวล้วนกันหน่อยนะคะ
ก็ตอนนี้ค่ะทางญาติญาตินำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด

แขกก็มาร่วมงานประมาณหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย
โควิดมันระบาดต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
นะคะครอบครัวกำหนดสวดพระอภิษฐรรม
ศพคืนที่สิบหกสิบเจ็ดพฤษภาคมสองคืนแล้วก็คุณน้ำค้าง
ภรรยาของคุณสุชาติบอกว่าครอบครัวตอนนี้ตกลงกันแล้วนะคะ
ว่าจะยังไม่เผาศพคุณสุชาติจนกว่าจะจับคนร้ายได้ทั้งขบวนการนะคะ